เดินทางมาร่วมเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
ในงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ที่จะจัดขึ้นเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูล
รวมถึงสอบถามเกี่ยวกับงานพระราชพิธี
แล้วก็เรื่องของการเดินทางได้ผ่านข้อมูลทางโลกออนไลน์นะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ค่ะ ข้อมูลการเดินทางในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมทั้งสถานที่จอดรถ ข้อมูลการให้บริการรถสาธารณะ
ส่งประชาชน จุดบริการทางการแพทย์ และจุดบริการอาหารและน้ำดื่ม ในการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน ถูกรวบรวมอยู่ในคู่มือ
ทางคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์
งานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
กรมประชาสัมพันธ์ได้จัดทำขึ้น
เพื่อให้ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร
เกี่ยวกับงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

เกี่ยวกับการเตรียมพระราชพิธีในช่วงต่าง
เช่นความสำคัญและความเป็นมาของ
งานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ของตราสัญลักษณ์ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้

สามารถติดตามหรือสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับงานพระราชพิธี
ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียไลน์แอดบรมราชาพิเศษ
ที่เปิดให้ประชาชนเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รวมถึงในเฟซบุ๊คแฟนเพจพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ประชาชนสามารถเข้าไปกดไลค์ติดตาม
เพียงเท่านี้ก็สามารถติดตามหมายกำหนดการพระราชพิธี
จุดบริการประชาชน และข้อควรปฏิบัติได้อย่างครบถ้วน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่ก็เป็นช่องทางที่จะให้ประชาชนได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร
เกี่ยวกับพระราชพิธีที่สำคัญของปวงชนชาวไทยนะคะ